ต้นกันที่ร้านแรกด้วยสไตล์บ้านและการขายในช่วงกลางคืนแบบนี้
กับรสชาติหมูที่ถูกใจใครหลายคน
ซึ่งไม่ว่าลูกค้าต้องมารอคิวซื้อความอร่อยนี้กันเป็นชั่วโมงแค่ไหน
ก็ไม่มีใครหวั่นเลยล่ะค่ะ
บางคนอาจเรียกหมูปลาร้าหรือบางคนอาจเรียกหมูต่ำ
ที่ต้องเรียกแบบนี้ก็เพราะสไตล์การขายที่ใช้รถเข็น
คนที่อยากจะนั่งกินที่นี่เลยต้องปูเสือกิน

ซึ่งหมูปิ้งของทางร้านจะเสียบใส่ไม้เป็นชิ้นพอดีคำ
แล้วก็นำมาย่างจนหอม
ทำให้เวลากินก็จะได้กลิ่นหอมของควันจากการย่าง
ทานคู่ไปกับน้ำจิ้มแจ่วบองหรือปลาร้าสับที่ออกเค็มแบบกลม
กล่อมแกล้มด้วยผักสด
โอ้โหฟินอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ

ไปอร่อยจี๊จาดริมทางกับร้านสุดแซ่บ
ยำมะม่วงปูม้าห้วยขวาง
ที่อร่อยจนถึงขั้นต้องมีบัตรคิวกันเลยทีเดียว
ว้าว
ยำสุดแซ่บแห่งนี้มีหลากหลายเมนูยำ
ทั้งกุ้งกั้งปูม้าสด
หอยนังรมสดมะม่วงกรอบ
และยำของร้านนี้บอกเลยว่าแซ่บครบรส
เพราะใช้อาหารทะเลแบบสด
โดยเฉพาะปูม้าเนื้อแน่น
ผสมผสานกับน้ำยำรสเด็ดที่เป็นสูตรเฉพาะของที่
เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านที่เลือกความเผ็ดได้ถึง๓ระดับ
น้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก
เลือกรสชาติความแซ่บได้ตามต้องการเลยล่ะค่ะ
อยากอร่อยระดับไหนจัดไปได้เลย
พ่อค้าแม่ค้าเขาใจดีพร้อมบริการเสิร์ฟความอร่อยถึงมือ
ไปเติมความหวานกันบ้าง
กับเมนูขนมไทยราคาหลัก
บที่คุณภาพเกินราคาที่ปรุงแต่งด้วยรสมือที่พิธีพิถันของคุณยายหวย
ร้านเด็ดเขตพระขนงที่การันตีความอร่อยมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ
สำหรับเมนูขนมหวานของคุณยายหวยก็มีให้เลือกทานมากมาย
โดยเมนูจะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่คุณยายหาซื้อได้ในวันนั้น
สำหรับราคาขนมในร้านจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท ไปจนถึงราคาหลักร้อยนิดๆเท่านั้นเองนะคะ
สำหรับใครที่อยากมาพิสูจน์ความอร่อยสามารถแวะมาหาคุณยายหวยได้
ที่หน้าสำนักงานเขตพระขนงบริเวณปากซอยสุขุมวิทห้าสิบสี่จ้า
ไปอร่อยกันต่อกับเมนูเอาใจเด็กเส้นกับร้านรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกมินิสีชมพูบานเย็นคันเล็กๆคันนี้
เห็นแบบนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะครบเครื่องเรื่องความอร่อยแถมยังเข้าถึงลูกค้าได้ทุกตรอกซอกซอยอีกด้วย
โดยตรงกลางจะวางเตาถ่าน มีหม้อก๋วยเตี๋ยวขนาดเล็ก มีการจัดวางเส้นก๋วยเตี๋ยว ผัก เนื้อหมู ลูกชิ้น พร้อมเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวไว้ในรถเข็นอีกด้วย
ใครอยากจะไปลองก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกสุดเข้มข้นในราคา สามสิบ บาทนี้ ก็ไปกันได้เลย ที่ตลาดสดเทศบาล สอง ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมืองอ่างทองจ้า
ไปต่อกันที่ร้านออสหมึกบดเจ้าเด็ดเจ้าดังประจำถนนเลียบชายทะเลหน้าอ่าวประจวบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เห็นเป็นรถร้านเล็กๆแบบนี้แต่รสชาติความอร่อยไม่เล็กนะจ๊ะ และหมึกบดร้านนี้มีความพิเศษที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนตรงที่เขาสามารถบดหมึกได้ยาวกว่าสองเมตรเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าสั่งมากินทีกินเพลินกินจนอิ่มแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ
ใครที่ผ่านไปมาอย่าลืมไปลิ้มลองความอร่อยของหมึกบดร้านออสหมึกบดกันนะจ๊ะทุกคน
ปิดท้ายด้วยไอศครีมรถเข็นของพี่เอ๋พ่อค้าไอศครีมสุดเท่แห่งเมืองเชียงใหม่
ซึ่งไม่ได้เร่ขายแบบธรรมดาธรรมดา เพราะเขาแต่งตัวสุดเนียบราวกับพระเอก เอ็ม วี มาขาย
ที่สำคัญนอกจากทางร้านรับเงินสดแล้ว ยังรับจ่ายทาง คิว อาร์ Code เพื่อความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งด้วยล่ะค่ะ
จ่ายเงินก็สะดวกแถมราคายังไม่แพงอีกด้วยเริ่มต้นที่สิบบาทไปจนถึงยี่สิบห้าบาท
ไอเดียดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีแบบนี้ สมกับคำว่าไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ จริง ๆ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะทุกๆคน บอกแล้วว่าเมืองไทยมีแต่ของอร่อย แถมสตรีทฟู้ดเมืองไทยยังขึ้นชื่อในเรื่องของราคาที่จับต้องได้ ไม่แพง และรสชาติที่อร่อยถูกปาก
แล้วคุณชนะคุณใบตองคุณชีสาล่ะคะมีร้านรถเข็นในดวงใจกันบ้างหรือเปล่า
ร้านรถเข็นในดวงใจน่ะเหรอ?

มีหลายร้านเลยนะจริงแล้วเนี่ยร้านพวกสตรีทฟู้ดหรือว่าร้านรถเข็นในเมืองไทยเนี่ยโอ้โหเด็ดเพียบเลย
ถ้าจะให้เลือกยากมากแต่ว่าจะชอบเป็นพวกขนม
ขนมไทยบ้าบินแบบนี้
ขนมเบื้องกล้วยแบบนี้เขาจะขายตามรถ
ที่มีรถเข็นสมัยก่อนเขาจะเข็นมา

หลายร้านเนี่ยเราก็ชอบทั้งนั้นแหละสตรีทฟู้ด
แต่ขออย่างหนึ่งขอให้สะอาดแล้วกัน
ให้สร้างความอร่อยก็มีอยู่แล้วนะครับ